ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับมีงานศพเจ้าภาพงานศพเนี่ยนะฮะ
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลเสร็จแล้วก็เอาหนัง กลางแปลงมาลงมาฉายให้กับ ชาวบ้านในหมู่บ้านได้ดูกัน อืมค่ะ
คนก็ไปจอดรถรอดูอยู่ริมกำแพงบางคนก็นั่งอยู่ในรั้ววัดนั่นแหละฮะ
กระบะคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วแล้วสักพักหนึ่งมีเสียงดังปึ้ง
เหมือนชนโครมแล้วกวาดล้มเป็นโดมิโนฮะ คนตายทั้งหมด แปด คนเจ็บระนาวรถพังเสียหาย สิบ กว่าคัน โอ้โฮ

ภาพวงจรปิดครับสี่ทุ่มกว่าๆจะเห็นนะฮะนี่คือรถของผู้ก่อเหตุขับไปด้วยความเร็วตรงจุดนู้น
แล้วจะมีเสียงดังปึ้งเหมือนไปชนอะไรบางอย่างนะครับ
ภาพจังหวะนาทีเกิดเหตุแบบจังๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีให้ดูนะแต่ไม่เป็นไรครับ
เพราะว่าคือมันสลดใจจริงนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาครับใช่ค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกดครับตำรวจสพไพรบึงรับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุ
รีบไปตรวจสอบครับ กระบะเนี่ยชนกับมอเตอร์ไซค์ซึ่งจอดอยู่เรียงรายบริเวณริมกำแพงรั้วของวัด
แล้วกำแพงรั้วบางส่วนนี่คือพังทะลุเลยนะฮะรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยล้มระเนระนาดครับ
พังเสียหายรวมแล้วสิบห้าคันโดย ประมาณ รั้วกำแพงวัดเป็นแบบนี้ โอ้ โอ้โห พังหมดเลยอะค่ะ
นอกจากรั้วพังนอกจากรถล้มแบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะร่างคนกระจัดกระจายเกลื่อนเลยครับคุณผู้ชมและชมพู่
มีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งเด็กฮะในจำนวนนี้เนี่ยตายแปดแล้วเจ็บอีกหกนะฮะ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณริมกำแพงวัดสำรงพลันในพื้นที่อำเภอไพรบึงครับ
ไปที่จุดเกิดเหตุพบกระบะสี่ประตูทะเบียนอุดรธานีสภาพตอนแรกเนี่ยหงายท้องล้อชี้ฟ้าก่อนจะพลิกกลับมาแบบนี้นะฮะ
หน้ารถกระบะคันที่ก่อเหตุนั้นพังยับเยินครับแล้วมีมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านเนี่ยถูกชนล้มระเนระนาดประมาณสิบห้าคัน
ที่จุดเกิดเหตุนั้นเสียชีวิตทันทีเจ็ดศพ ไปตายที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งรวมแล้วตายแปดศพนะฮะ
ส่วนคนเจ็บมีเบื้องต้นเนี่ยหกรายด้วยกันกระจายนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วครับ
คนขับกระบะคันที่ก่อเหตุชื่อนายเกียรติศักดิ์อายุ สามสิบเจ็ด ปีครับชาวจังหวัดหนองคายเขาเจ็บเล็กน้อยคุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพักผู้ชายคนนี้ครับ
ให้การวกไปวนมาได้กลิ่นเหล้าหึงหึงฮะ เจ้าตัวก็ยอมรับว่าเมา เมามาจากไหนรู้ไหมฮะ ไปงานบุญกฐินต่างอำเภอในพื้นที่ศรีสะเกษครับหลัง จากนั้น กำลังขับรถจะกลับบ้านไป งานบุญมานะแล้ว เมาหนักมากอ้างว่าขับมาแล้ววูบหลับในรู้ตัวอีกทีคือชนกวานั่นไง เมาแล้วขับ ค่ะ โอ้โ ฮ ค่ะ เออ ดดะไปหมดแล้วอะครับ แล้วศพเหล่า อืม
คาดคิดชนเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น

ที่ตอนแรกเหมือนจะขับแข่งกันมาด้วย

ดูภายในรถที่ไปเจอเจอ

เยอะมาก ยังอยู่ในรถเลยอะ

กันแหละอุ้ยทำไมมาเร็วจังวะ มาไกลคันขาวก็ กวาดเลยแต่คนขับรถมันออกมาได้ไงไม่รู้รูนิดเดียว อืม อืม เขาจะขึ้นไอ้คันสีส้มแหละไปแล้วผมเลยล็อกเรียกเด็กๆช่วยล็อกไว้ แล้ว แล้วรถคันหนึ่งล่ะที่มันขับแข่งกันมา ได้คันหนึ่งมันก็รอชะลอมารับกัน
ไป แต่ผมดักได้ทัน ตำรวจนำตัวคนขับไปโรงพักใช่ไหมครับอย่างที่เห็นบรรยากาศเมื่อกี้นี้นะ

และกำลังจะขับรถกลับบ้านที่สุรินทร์

คุณไป งานบุญมาแท้ๆแล้วสุดท้ายเนี่ย ค่ะ
คุณทำบาปไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
มีทั้งคนตายและคนเจ็บระนาวเลยนะครับ

และเมาแล้วขับครับ
วัดแอลกอฮอล์หน่อยครับตัวเลข confirm ออกมาเป็นอย่างไร

เนี่ยฮะตัวเลขพุ่งไป สองร้อยสี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ในขณะที่ครอบครัวญาติของผู้ตาย
ทยอยไปติดต่อรับศพที่โรงพยาบาล

เมื่อคืนยังไปดูหนังกลางแปลงกันอยู่เลย

กลายเป็นว่าต้องมานอนห่อผ้าคลุมผ้าแบบนี้